ผู้เป็นแม่ทิ้งทารกไว้ที่จังหวัดศรีสเกต
ก็มีการตามหาตัวผู้เป็นแม่แล้วก็เจอแล้วนะ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าผู้เป็นแม่อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกด

เป็นทารกเพศหญิงบอกว่าคลอดกระทันหัน
ไม่รู้ว่าตัวเองท้องแล้วก็วางไว้ใต้ต้นไม้
แล้วก็ไปตามพ่อแม่มาดูกระทั่งมาอีกทีนึง
ทารกหายไปแล้วเพราะคนคิดว่าเป็นทารกที่ถูกแม่ทิ้ง

ตำรวจภูทรตูมอำเภอศรีรัตนาจังหวัดศรีสะเกษ
ไปสอบปากคำหญิงวัยสี่สิบปีที่มาตามหาลูก
ซึ่งเป็นทารกแรกเกิดเพศหญิง
หลังจากนั้นเนี่ยก็พาตัวเธอไปโรงพยาบาลศรีรัตนะ

ตำรวจเล่าว่าแม่รายนี้ไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองเนี่ยตั้งท้อง
กระทั่งเมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบสาม กันยายน
เธอไปนอนเฝ้าวัวที่กระท่อมกลางทุ่งนา
แล้วเกิดปวดปัสสาวะก็เลยนั่งลงข้างทาง
ปรากฏว่าลูกคลอดออกมากระทันหัน
ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะก็เลยวางลูกเอาไว้ใต้ต้นไม้
ริมถนนเส้นทางบ้านตูมหนองปิงโก
แล้วก็เดินไปที่กระท่อมจะไปบอกพ่อกับแม่ให้มารับลูกไป

ทีนี้พอไปถึงก็เผลอหลับไป
ตื่นมาอีกทีนึงจะมาตามหาลูกไม่พบแล้ว
ก็เลยเข้าตำรวจขอเข้าพบตำรวจขอความช่วยเหลือนะคะ

มีชาวบ้านไปพบทารกแรกเกิดถูกทิ้งเอาไว้
ใต้ต้นไม้ก็เลยไปแจ้งหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
โรงพยาบาลศรีรัตนะให้มารับตัวไปดูแล
แล้วก็แจ้งตำรวจให้ช่วยตามหาแม่ของเด็กหน่อย
พยาบาลบอกนะคะว่าทารกรายนี้น้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันห้าร้อย กรัม

ตั้งแต่รับตัวเด็กมาดูแลก็มีผู้ใจบุญที่รู้ข่าว
นำข้าวนำของนำเครื่องใช้เด็กเนี่ยมามอบให้เป็นจำนวนมาก
ขณะนี้ทีมแพทย์นะคะก็ได้ให้ทั้งแม่เด็ก
แล้วก็เด็กเนี่ยพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน
เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงดี
สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะอนุญาตให้กลับบ้านค่ะ